นี้จะเริ่มกันที่ควันหลงจากเกมเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งไทยเสมอกับเวียดนามไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง

อากิระนิชิโนกุนซือทีมชาติไทยก็ออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าสาเหตุที่ส่งนิวธิติพันธ์พ่วงจันท
ลงเป็นศูนย์หน้าเป็นเพราะอะไรครับ
หลังเกมที่ทีมชาติไทยเสมอเวียดนาม ศูนย์ศูนย์ นะครับ
เดิมนัดแรกในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
กิระนิชิโนกุญซือทีมชาติไทยพูดถึงประเด็น
ที่ส่งธิติพันธ์พ่วงจันทร์ไปยืนเป็นกองหน้า
แทนที่จะเป็นสุภชัยใจเด็ดซึ่งเป็นกองหน้าอาชีพนะครับโดยบอกว่าธิติพันธ์มีความแข็งแกร่งรูปร่างไม่เสียเปรียบ
สามารถไล่บอลได้เก็บบอลได้และตั้งใจจะนำไปบทกับเวียดนามในช่วงแรกซึ่งเป็นหนึ่งในแผนที่เขาจะใช้งานในเกมนี้นะครับ ส่วนนัดต่อไปที่จะเจอกับอินโดนีเซียวันที่สิบกันยายนนี้
ยืนยันว่าจะปรับเกมลุกให้ดีขึ้น
และจะพยายามให้ทีมยิงประตูให้ได้
รวมถึงมีความดุดันในเกมลุกมากขึ้นครับ
まあ、試合の中でこう戦術的に交代が図れなかった、まあ、それはあの選手たちの、まあ、足を、まあ、と交代せざるを得ない状況、怪我をしたりとかっていう選手が多いので、ままずは全体のコンディションをしっかり整えなければいけないなと思います。
ขณะที่ชนะทิพย์สงกระสินเปิดเผยว่าเสียดายที่ไทยได้แค่หนึ่งคะแนน
ซึ่งยังมีจุดที่ผิดพลาดและต้องปรับอยู่พอสมควร
ส่วนเกมกับอินโดนีเซียก็เป็นงานยากนะครับ
เพราะต้องบุกไปเยือนแต่จะพยายามเก็บสามแต้มแรกให้ได้ครับ
ผมว่าผลออกมาอย่างนี้มันไม่โอเคแล้วแต่ว่า ผมอยากชนะ
แต่ด้วย ผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้เป็นใจก็ขอโทษด้วยครับผม

เพราะว่าแฟนบอลอินโดก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยสภาพสนาม
ที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยแต่ว่า เราไปก่อนเนี่ยแน่นอน
ว่าเรามีโอกาสซ้อมแล้วทำความคุ้นเคยกับสภาพสนาม
และผมหวังว่า ผมแล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมจะทำผลงานได้ดี นัดต่อไปนะครับจะบุกไปเยือนอินโดนีเซียวันอังคารที่ สิบ กันยายนนี้ครับที่สนามกีฬาโลกบังกาโนหรือว่าเสนายันเดิมนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ถ่ายทอดสดให้เชียร์กันเช่นเคยเข้าสัญญาณเวลา สิบเก้านาฬิกาและเริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ